ช่วยกันหาคนหายค่ะหลงป่าเข้าไป
คือผู้ชายสามคนนะคะเข้าไปหาเห็ด

ไปสามออกมาได้สอง

เจ้าหน้าที่ระดมกำลังหนึ่งร้อยห้าสิบนายค่ะ
ชาวบ้านฝ่ายปกครองตำรวจตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสาม
เอาสุนัขดมกลิ่นไปด้วยนะคะรวมถึงกู้ภัยก็เข้าไปช่วยด้วย

คนหายชื่อว่านายธนงศักดิ์ตะมั่งอายุสามสิบหกปี
เป็นชาวบ้านหนองเหืองหมู่ที่สองตำบลเขื่อนผากอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
ธนงศักดิ์หายไปนะคะขณะที่ออกไปหาเห็ดกับญาติอีกสองคน
หายไปทางบริเวณป่าทิศตะวันออกของถ้ำผาปูนภายในอุทยานแห่งชาติศรีลานาค่ะ
ช่วงที่หายไปก็คือประมาณ สายนะคะของวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน
นายชุมพรตะมั่งเป็นญาติของผู้สูญหายเล่าว่าตัวเขาเองนายธนงศักดิ์ผู้สูญหายและน้าชายสามคนค่ะ
ต่อมานายธนงศักดิ์ค่ะโทรศัพท์มาหาพวกตนบอกว่า
หาทางออกไม่เจอวนไปวนมาอยู่นานแล้วเนี่ย
ตัวเองก็เลยบอกเอาอย่างนี้ขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
งั้นเดินลงมามาตรงจุดที่เป็นจุดจอดรถจักรยานยนต์
นัดเจอกันไว้ก็นัดกันแบบนั้นก็คาดว่าน่าจะลงมา
แต่พอลงไปอ้าวไม่เจอนายธนงศักดิ์ค่ะ
ก็เลยพยายามเข้าไปค้นหาด้วยตัวเองในป่า
ก็ไปกันสองคนนะคะหาจนถึงสี่โมงเย็น
ก็ยังไม่เจออีกตัดสินใจออกจากป่า
ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่อุทยาน

นายภูพิชิตช่วยบำรุงเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติศรี ลานา ภาย หลังจากที่
เปิดเผยเรื่องนี้นะคะบอกว่าหลังรับแจ้ง
ออกตามหาทันทีตามจนถึงดึกก็ยังไม่เจอ
มาค้นหาต่ออีกเมื่อวานก็ยังไม่เจอ
วันนี้ไม่ละความพยายามค่ะ
ระดมกำลังหาอีกครั้งเข้าค้นหาเป็นวันที่สาม
แบ่งออกเป็นสองชุดชุดหนึ่งบนเขาชุดหนึ่งลงไปตามลำห้วย
ฟังเสียงนายภูพิชิตช่วยบำรุงค่ะ
จากการระดมหาเนี่ยเราพยายามจะหากระชับพื้นที่
จากจุดที่ ผู้ญาติพี่น้องนะครับที่พบครั้งสุดท้าย
แล้วก็พยายามกระชับพื้นที่เข้ามา
สำหรับเมื่อวานก็เป็นทั้งวันนะครับที่เราพยายามหา
ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงในพื้นที่ที่เขาสูญหาย
สำหรับวันนี้ก็จะปูพรมขยายออกไปอีก
ว่าในความน่าจะเป็นที่เป็นไปได้
ที่ว่าทางผู้สูญหายจะไปนั่งพัก

นะครับ นอกจากการเดินเท้าค้นหาแล้ว
หน่วยงานก็เอาโดรนมาบินด้วยนะคะ
เป็นทีมงานโดรนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ใช้เจ้าหน้าที่บินโดรนสำรวจพื้นที่ทางอากาศ
เพื่อค้นหาพิกัดช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินอีกทางหนึ่ง
หายไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ก็เริ่มค้นหา ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สาม
วันเข้าไปแล้วนะคะก็ยังไม่เจอ
ทางนี้ก็หาไปแต่ทางเรื่องของศัยศาสตร์ก็ต้องมา
ลักษณะของพิธีเปิดป่า ใช่เวลาคนหายก็ต้องใช้วิธีเปิดป่าพิธีเปิดป่านี่นะคะ เปิดป่า

เจอนางวันนิดาค่ะแม่ของนายธนงศักดิ์คนที่หายตัวไปเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่าลูกชายนี่ก่อนหน้านี้ทำงานเป็นชักไฟฟ้าในกรุงเทพฯพอโควิด๑๙เล่นงานค่ะตกงานกลับมาอยู่บ้าน๖เดือนวันเกิดเหตุจะออกไปหาเห็ดมาขายช่วยสร้างรายได้ให้กับครับตัวแต่ก็หลงป่าวันนั้นที่คุยกับลูกชาย
ทางโทรศัพท์ตอนห้าโมงเย็นของวันที่หายไปวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ลูกชายบอกว่าหลงป่าเหนื่อยไม่ไหวเดินวนไปวนมาหลายรอบตัวเองถามว่าอยู่ที่ไหนลูกชายก็บอกไม่รู้ก็เลยปลอบใจไปว่าทำใจดีๆไว้นะอยู่ที่เดิมจะตามคนไปหาให้
หลังจากนั้นก็ติดต่อลูกชายไม่ได้อีกเลย
โอ้โหคุณแม่ค่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยต้องขอพึ่งพาเจ้าหน้าที่ชาวบ้านพึ่งพาไสยศาสตร์ด้วย ค่ะ
ช่วยนำทางให้ลูกชายกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยที
เป็นรองเท้าของนายธนงศักดิ์ที่บริเวณห้วยเหียน้อยค่ะ
ห่างจากจุดที่จอดรถจักรยานยนต์ประมาณสองกิโลเมตร
แต่ก็ไม่เจอตัวนายธนงศักดิ์นะคะ

ค่ะแต่ก็ถือว่าพบร่องรอยบ้าง